นี่รถปลดทุกข์รับเรื่องตอนเช้าแบบนี้เลยนะฮะ
ชาวบ้านที่จังหวัดตากเขารวมตัวกันประท้วง
ในการต่อต้านโรงงานกำจัดขยะอุตสาหกรรม

แล้วก็เตรียมรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน
แต่ชาวบ้านบอกว่าไม่เอาไม่อยากให้อยู่ในพื้นที่เลย

รวมตัวประท้วงโรงงานขยะอุตสาหกรรมนะครับ
ซึ่งวิทยาลัยชุมชนตากอำเภอเมืองตาก
บริษัทผาแดงอิงดัสซี่จำกัดมหาชน
ได้จัดประชุมสัมมนาแสดงความคิดเห็น
การจัดตั้งโรงงานกำจัดขยะอุตสาหกรรม
โดยมีตำรวจทหารฝ่ายปกครองผู้นำชุมชนและประชาชน
โดยเฉพาะชาวบ้านในพื้นที่ได้รับผลกระทบสามตำบล
ก็คือตำบลวังหินหนองบัวใต้
แล้วก็ตำบลแม่ท้อจำนวนกว่า ห้าร้อย คน
เข้าร่วมในการประชุมรับฟังความคิดเห็นกัน
ระหว่างการประชุมสัมมนาได้มีกลุ่มคัดค้าน
นำโดยนายสุภาโรธพรมทัพ
อดีตพนักงานบริษัทผาแดงอินดัสซี่จำกัดมหาชน

ชูป้ายมีข้อความต่อต้านขยะพิษและไม่เอาขยะพิษ

ไม่เอาเลยนะฮะไม่เอาไม่เอาขยะแล้วก็ขับไล่การก่อสร้างครับ
ไม่อยากให้ลูกหลานครับต้องมาเดือดร้อน
เพราะสิ่งที่การกระทำเพราะเพื่อผลประโยชน์

แต่ที่เรามาเราต้องการป้องกันนะครับ
เราไม่ได้ต้องเราต้องการป้องกันให้พี่น้องอยู่ดี
สุขภาพจิตดีร่างกาย ดีครับผม
เราทำพืชผลทางงานเกษตรผลผลิตออกมาดี

ตอนนี้ถ้าเกิดขึ้นในจังหวัดตาก
เราก็ โอกาสที่จะ ทำได้ แย่เหมือนกันครับ ทีนี้ เรามาดูกันสักนิดหนึ่งก่อน ว่า
สำหรับโรงงานกำจัดขยะอุตสาหกรรมนะครับ

ว่าอยู่ในช่วงของการที่จะประชุมเสวนา

เรื่องของการทำประชาสัมพันธ์
แล้วก็ยังไม่มีการดำเนินการก่อสร้างแต่อย่างใดนะครับ
แต่ว่าเริ่มต้นชาวบ้านก็ไม่เห็นด้วยแล้วนะครับ